เสพข่าวมาจนเป็นความอินเหมือนกันนะคุณ
อินตั้งแต่เห็นคลิปแล้วรู้สึกแบบหดหู่

หนึ่งในคนที่อินคือใครรู้ไหม

นี่คุณพ่อของคุณการเนี่ยเกษียณมาสิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วคุณการก็เลยเสพข่าวเรื่องนี้แล้วอินค่ะ
อินถึงขั้นโพสต์ยาวเลยคุณผู้ชม
คือโพสต์ถึงเรื่องผู้กำกับโจ้เนี่ยแหละนะคะ
แล้วคุณการเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับการติติงวงการศรีกากี

เป็นบุคคลอันตรายที่เสพติดความรุนแรง

ใช้เครื่องแบบบังหน้าหาผลประโยชน์
แล้วมีการใช้เส้นสายให้ผู้ใหญ่ช่วยโยกย้ายก่อนจะเกิดข่าวใหญ่
แล้วคุณการบอกว่าตำรวจต้องจับ
ต้องจับผู้กำกับโจ้โชว์ให้ประชาชนดู

คุณรู้ไหมจริงที่ทีมข่าวของเราจะคุยนะ
จะคุยเรื่องที่เมื่อวานพี่การเป็นยังไง

พี่การก็เลยพูดถึงเรื่องภูมิกับโจ้ให้ฟังด้วย

บอกว่าพี่การพี่การที่พี่การโพสต์น่ะคือยังไง
พี่การบอกว่าพี่ก็ดูข่าวนี่แหละ

พ่อพี่เป็นตำรวจตอนนี้เกษียณไปแล้วสิบปี

เชื่อนะตำรวจดียังมี
แต่ว่าตำรวจที่แอบแฝงมาในคาบคนดีก็มี
ซึ่งตำรวจกลุ่มนี้ไม่ต่างอะไรจากผู้ร้ายเลย
เดี๋ยวลองฟังสิ่งที่เราสัมภาษณ์พี่การภรรยาพี่เสกหน่อยค่ะ
กลัวแล้วก็มันโหดแล้วว่ามันอำมหิตผิดมนุษย์มันไม่ใช่ไงตำรวจนั้นรวยขนาดไหนก็เอาเงิน ไม่รู้เป็นอะไร คือคืออันนี้พี่การพูดจากประสบ
กันหรือว่ายังไงคะหรือว่าได้ยินมาว่าแบบ
ตอนนี้แหละตำรวจจะว่าการยังไงจะมาอุ้มกันยังไงก็ช่างเถอะ
ก็เพราะว่าใครเขาก็เห็นกันทั้งโลกแล้วอะเนี่ยว่าเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาก็เสนอข่าวเนี้ย
อืมนี่ค่ะพี่การก็บอกนะ